ของบังอูมาตรกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบนะฮะ
บังอุมาตหายตัวไปจากบ้านก่อนพบเป็นศพลอยอยู่กลางทะเล
กลายเป็นว่าภรรยาเนี่ยจ้างวานฆ่าสามีนี่คือภาพของผู้ต้องหานะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้คุมตัวได้สองคนจากสามคนนะ
ก็คือภรรยาของบังอุมาตที่เป็นคนจ้างวานนะ
มีคนที่มารับงานอีกสองคนหนึ่งในสองนะครับก็คือนายโอ
นายโอชื่อจริงชื่อนายเพรียวพันธ์ภูพันธ์พาณิชย์อายุสี่สิบห้าปี
นี่ฮะ เมื่อสักครู่นี้ที่นั่งในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ในพื้นที่ที่สถานีตำรวจที่จังหวัดกระบี วันนี้ตำรวจเนี่ยคุมตัวไปชี้จุดทำแผนนะครับ
นางบูหลันเนี่ยคุมตัวได้แล้วภรรยาของบังอุมาต
นางบุหลันเนี่ยเป็นคนไปจ้างนายย่ากล หรือว่าย่าโกบนามสกุลชายใหญ่นะฮะ
ซึ่งเป็นญาติกันให้จัดการสามีนะครับแล้วนายย่ากลก็ให้นายเพรียวพันธ์เนี่ยมาช่วยนะครับ
แต่นายย่ากลยังหลบหนีอยู่นะครับ วันนี้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
พันธมตเอกพิษณุอัชนะพรกุล มาที่สพเกาะกลางนะครับ
เพื่อมาดูการนำตัวนายโอหรือว่านายเพรียวพันธ์เนี่ยไปทำแผนไปชี้จุดเกิดเหตุ
นี่ฮะนายโอเพรียวพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับ นางบุหลันเนี่ย
จ้างนายยากลนายยากลก็ไปกับนายโอที่เป็นลูกน้องคนสนิท
นำตัวบังอุมาตนะครับซึ่งหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคม
บังอูมาตรหวามาก อายุห้าสิบห้าปีเป็นพ่อค้ารับซื้อน้ำยางพารานะฮะ
หายตัวไปวันนั้นเนี่ยก็คือนายยากลเนี่ยบอกว่าจะพาไปทำงาน
สุดท้ายพาเขานั่งเรือออกทะเลแล้วก็เอาไม้ฟาดเขาแล้วก็
ทิ้งร่างเขาเนี่ยลงทะเลไปพบศพกันนู่นเลยครับ
ยี่สิบหกกรกฎาคมลอยทะเลตะบนทรายขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกะบี
จากการสอบปากคำในโอเพรียวพันธ์ผู้ต้องหาให้การลักษณะภาคเศษนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะนี่ตอนที่คุมตัวไปชี้จุดทำแผน
ภาคเศษก็คือบางเรื่องก็รับ บางเรื่องก็ไม่รับ
นายโอเนี่ยอ้างว่าวันเกิดเหตุเขาไปด้วยจริงแต่เขาไม่ได้ฆ่า
เขาไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะไปร่วมก่อเหตุฆ่าบังอูมาตร
วันนั้นนายย่ากลเนี่ยชวนไปด้วยเขาก็เลยไป
เพราะว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกพี่กันนะฮะ
ส่วนตอนที่อยู่บนเรือที่ลอยเรือไปกลางทะเลเนี่ย
ตอนที่นายอูมาตรหรือว่าบังอูมาตรถูกตีเนี่ย
เอาไม้ตีเขาที่ศีรษะเขาบอกว่านายย่ากลเป็นคนตี
แล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะเขาทำหน้าที่แค่ขับเรือให้เท่านั้น
ส่วนนี้ตอนที่มีชาวบ้านเนี่ยไปเจอศพนะฮะลอยอยู่ที่กลางทะเล
วันหนึ่งเนี่ยเจอแล้วไปหาก็ยังไม่เจอต้องไปอีกรอบนึงนะฮะ
เพราะว่าศพเนี่ยถูกคลื่นซัดไป
ตำรวจคุมตัวในโอไปชี้จุดไปทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพการทำแผนวันนี้หน่อยนะนายโอเนี่ย
ที่ให้การภาคเศษบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะครับ
จะไปร่วมก่อเหตุนะฮะ จุดที่ชี้จุดทำแผนเริ่มจากบ้านของนายโอ
ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในสวนปาม นายโอบอกว่าวันนั้นนายย่ากลขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็พาผู้ตายมาด้วยนะฮะมาเจอกันที่นี่
จากนั้นเดินไปพูดคุยกันอยู่ในสวนปามห่างจากบ้านสักสองร้อยเมตร
แล้วทั้งสามคนก็คือนายย่ากลนายโอและบังอุมาต
ก็เดินออกจากบ้านของนายโอไปยังท่าเรือกูโบในพื้นที่หมู่แปดบ้านหัวหิน
ตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาไม่ไกลจากบ้านของนายโอนักนะฮะ
ห่างก็สักประมาณ หนึ่งกิโลเมตรกว่า ซึ่งตรงนี้เป็นท่าเรือในป่าโกงกลาง
ชาวประมงพื้นบ้านจะเอาเรือมาจอดก่อนจะออกไปหาปลากลางทะเล
นี่ฮะเพราะว่านายย่ากลเนี่ยบอกกับบังอุมาตว่าเดี๋ยวมีงานให้ทำ
บังอุมาตเขาก็มาหลังจากที่ไปรับงานจากนางบูหลัน
ภรรยาของบังอุมาตร นางบูหลันเองก็บอกว่าโอ้โหสามีก็ติดน่งติดหนี้พนัน
เงินทองแทบไม่เหลือแล้วทำร้ายเธอด้วย
ส่วนนายยากลเองก็ไม่ค่อยพอใจที่บังอุมาต ตอนนั้นมีเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ช่วยหาเสียง
เป็นญาติกันแต่ไปช่วยหาเสียงให้ฝั่งตรงข้ามก็เลยรับเงินมาแสนนึงแล้วก็จัดการ
แต่ได้มาก่อนห้าหมื่นขึ้นเรือแบบนี้นะครับ
นายโอบอกว่าแล้วทั้งสามคนก็ลงเรือออกทะเลไป
นายโอเป็นคนขับเรือ นายย่ากลกับบังอุมาตนั่งอยู่ที่ส่วนหัวเรือ
พอออกเรือไปถึงจุดกลางทะเลก็คือจุดใกล้จุดพบศพนั่นแหละ
ช่วงใกล้ใกล้เกาะราปูเล นายโอบอกว่านายย่ากลกับบังอุมาตเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยจากที่นั่งอยู่หัวเรือขยับขยับมานั่งอยู่แถวกลางเรือ
แล้วนายย่ากลก็ใช้ท่อนไม้ที่อยู่ในเรือ ตีใส่นายอุมาต ตีเข้าแถวศีรษะ
แล้วก็ผลักลงทะเล แต่นายโอบอกว่าระหว่างที่มีการตีกันเนี่ย
ตัวเขาไม่เห็นเขารู้สึกแค่ว่าทำไมมันลักษณะแบบเรือมันเอียงไปทางกาบซ้ายของเรือ
นี่ฮะ แล้วพอก่อเหตุเสร็จ เขาก็พากันกลับเข้าฝั่ง กับนายย่ากลสองคน
เพราะว่านายย่ากลเนี่ยเอาไม้ตีบังอุมาตแล้วก็ผลักลงทะเลไปแล้ว
นายโอบอกนะครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นลูกน้องของนายย่ากล
นายย่ากลใช้ให้เขาทำอะไรเขาก็ทำ นะค่าจ้งค่าจ้างก็ไม่ได้รับหรอกเที่ยวนี้ ค่ะ
ปกติคือถ้านายยากลให้เท่าไหร่ก็เอา แล้วก็ยอมรับว่าเขาก็รู้จักกับครอบครัวของนายอูมัด
ซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ตำรวจนำตัวนายโอไปชี้
จุดนะครับ เป็นจุดสุดท้ายจุดที่บ้านของนายย่ากล
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาตรงนี้นะครับ
คือนายยากลตอนนี้หลบหนีอยู่นะฮะ เราก็เจอแต่ภรรยาของนายยากลที่อยู่ที่บ้าน
นี่ฮะตอนที่นายโอมาชี้จุดว่าเคยเจอกันที่นี่ตรงนั้นตรงนี้อะไรก็ว่ากันไป
นี่ภรรยาของนายย่ากล เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้สามีไปอยู่ที่ไหนเธอก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะ
ถามไปถามมาเธอก็ร้องไห้ออกมาเธอบอกว่าเธอก็เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเหลือผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่ต้องไล่ติดตามจับกลุ่มตัวต่อนะครับ
ก็คือนายย่ากลหรือว่าย่าโกบนามสกุลชายใหญ่อายุหกสิบสองปี
เป็นญาติของนางบุหลันเป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกอบจจังหวัดกระบี่
ซึ่งไปรับงานจากนางบุหลันมาหนึ่งแสนบาท นะฮะแล้วก็นายโอเนี่ยเป็นลูกน้องที่ไปด้วยกัน
ท่านผู้ชมครับส่วนวันนี้ที่สพทรายขาวนะฮะ ซึ่งเป็นพื้นที่เจอศพนะ
พื้นที่เจอศพของบังอุมาตเนี่ยจะอยู่ในท้องที่ของสพทรายขาว
ญาติญาติรวมทั้งพ่อของนางบุหลันวันนี้มาเยี่ยมนะฮะเอาข้าวเอาน้ำมาให้
มาเยี่ยมนางบูหลันที่ถูกคุมตัวอยู่ในสถานีตำรวจ ซึ่งเราก็ได้พูดคุยนะฮะ
ได้พูดคุยกับเธอนะ คือ เธอก็บอกว่า เสียใจนะครับ
เสียใจแล้วก็ไม่อยากจะให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับที่เราได้พูดคุยกับเธอนะฮะ
เธอบอกไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ถูกสามีทำร้ายร่างกายและจิตใจมาตลอด
จนเก็บกฎแล้วก็ทนไม่ไหว มันเป็นความเครียดที่สะสมมานานนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยระบายความทุกข์ให้กับคนในครอบครัวของนายย่ากลซึ่งเป็นญาติกันเนี่ยฟัง
ระบายไปก็เพราะความโกรธ แต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ย ค่ะ
มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนี่นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เธอได้
ระบายออกมากับเรานะครับตอนที่เราได้ไปคุยด้วยตอนที่เธอยังถูกคุมตัวอยู่ในที่
คุมตัวของผู้ต้องหาในพื้นที่ของสพทรายขาว เธอก็ได้แต่ร้องไห้
แล้วก็บอกกับเราแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เธอบอกว่าสามีเนี่ย
ไปกู้ยืมเงินนอกระบบ แต่กู้มาเนี่ยเพื่อเอาไปเล่นการพนัน
แล้วยังนำที่ดินกับเอาบ้านไปจำนอง รวมรวมแล้วเนี่ย
ประมาณเกือบสองล้านบาทเงินทองของเธอเนี่ย
บังอูมาตรสามีเอาไปเล่นพนันจนหมด มีเท่าไหร่เอาไปเล่นพนันหมด ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาสามสิบกว่าปีเธอถูกกระทำมาตลอด
เธอถูกทำร้ายร่างกายบางทีเนี่ยถึงขั้นใบหน้าเนื้อตัวเนี่ย
เขียวช้ำไปหมด ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นภาพที่ นางบุหลันสามีของ
บางอุมาตร อนุญาตแล้วก็ส่งให้กับเรามานะครับ เธอบอกว่าเธอ
อยากให้เห็นในส่วนของเธอหน่อยนะเนี่ยเป็นภาพหนึ่งที่เธอเนี่ย
มีรอยเขียวช้ำแล้วเธอก็ยังส่งให้ลูกๆดูเพราะว่าลูกๆเนี่ย
หมดแล้วไปทำงานที่อื่นเธอก็เลยอยู่บ้านสองคนพ่อแม่นะฮะ อยู่
กับสามีกันสองคน ระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วถูกทำร้ายมาตลอดสามี
บาทหมดไปเนี่ยเธอบอกว่าเธอขอเลิกมาตลอด ครั้งหนึ่งทน ค่ะ
ไม่ไหวถึงขั้นเธอหนีไปอยู่ภูเก็ตกับลูกสาว สามีก็ตามไปนะให้กลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านที่กระบี
คือไปตาม ตามแบบตามแกมขู่อะนะขู่จะฆ่าด้วยอันนี้เธออ้างนะฮะ เธอก็ต้องกลับมาอยู่ด้วย
ก็ต้องทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจมาตลอด แต่บอกใครไม่ได้จนกลายเป็นความเก็บกฎนะ
แล้วก็ไปบอกเล่าให้กับนายย่ากลฟังนั่นแหละเพราะว่าเป็นญาติญาติกัน
แล้วเรื่องมันก็เลยเถิดไปถึงขั้นไปฆ่ากันตาย ส่วนที่ว่าจ้างแสนนึงแล้วก็ให้เงินไปห้าหมื่นบาทเนี่ย
ที่นายย่ากล ให้ไปแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้ให้ทีเดียวนะฮะ
เธอไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นก่อนหน้านี้นายย่ากลเนี่ยมาขอคราวละหนึ่งพัน
มาขอหลายครั้งรวมไปแล้วเธอก็ให้ไปแล้วห้าหมื่นบาทได้
นี่นะครับนี่คือนายย่ากลนะครับยังหลบหนีอยู่นะครับ
คือลูกสาวของนางบุหลันแล้วก็บังอุมาตเนี่ยให้ข้อมูลสั้นนะครับ
คือเธอบอกกับเราเธอก็ยังทำใจไม่ค่อยได้นะฮะแต่ยืนยันว่าพ่อเนี่ยทำร้ายแม่จริงนะ
พ่อเคยทำร้ายคุณแม่ต่อหน้าลูกก็มีแม่ก็อดทนมาตลอดสามสิบปี
แม่ไม่มีเงินเหลือเลยเพราะพ่อเนี่ยเอาไปเล่นพนันจนหมด
แล้วแม่เนี่ยดูท่าทางแล้วคงไม่มีเงินไปจ้างวานค่าอะไรห้าหมื่นบาทหรอกนะ
เธอบอกนะบางข่าวก็บอกแสนนึงก็มีนะแต่ว่านางบุหลันบอกให้ไปห้าหมื่น
ก็ให้ไปทีละพันสองพันสามพันอะไรประมาณอย่างนี้
คือลูกสาวบอกว่าแม่จะไปหาเงินจากไหนห้าหมื่น
ขนาดช่วงที่หนีไปอยู่ที่ภูเก็ตไปอยู่ด้วยกันเนี่ย
แม่ยังไม่มีเงินติดตัวเลยนะฮะ
ตอนนี้เป็นห่วงสภาพจิตใจแม่มาก
กลัวแม่เนี่ยจะซึมเศร้านะจะคิดมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถูกดำเนินคดีถูกคุมตัวอยู่
อันนี้คือสิ่งที่ทางฝั่งของ นางบุหลันแล้วก็ลูกสาวเขาสะท้อนออกมานะครับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางบังอุมาตเขาด้วยเพราะว่าเขาก็เสียชีวิตแล้วไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรได้
ที่บ้านของบังอุมาตนะครับ เป็นบ้านของคุณพ่อญาติญาติก็ยังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็บอกว่านายย่ากลเนี่ยหนึ่งในผู้ต้องหา พ่อบอกว่าเคยมาที่บ้านพ่อด้วยนะ นะรู้จักกันด้วยซ้ำอะ
ทีนี้หลานของนายอูมาตเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากพิธีฝังศพบังอุมาต หลานเนี่ยฝัน ฝันว่าบังอุมาตมายืนอยู่หน้าบ้านบอกว่าหิวข้าว
ผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนะครับนางบุหลันเนี่ยตอนนี้ยังถูกคุมตัวอยู่นะครับอยู่ที่สพนะฮะ
ที่โรงพักษพทรายขาว แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ก็ต้องรอดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ
ว่าพรุ่งนี้น่าจะตามตัวนายโอกับนางบุหลันเนี่ยไปส่งฝากขังได้
ก็เหลือนายยากลที่ยังต้องตามตัวต่อนะฮะตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
เหลืออีกหนึ่งคนที่ร่วมก่อเหตุ